น้อมอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อพบให้ดาวน์โหลดและติดตั้งตามขั้นตอน
โดยการใช้งานในครั้งแรกจะปรากฏข้อความให้เลือกความละเอียด
ของเนื้อหา คุณภาพสูงหรือคุณภาพปกติ
ท่านสามารถเลือกความละเอียดได้ตามความเหมาะสมกับพื้นที่ความจุของโทรศัพท์
เนื่องจากมีปริมาณข้อมูลที่ต้องดาวน์โหลดจำนวนมาก
เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นให้กดเลือก
เริ่มต้นใช้งานที่ด้านล่าง
จะพบหน้าจอที่พร้อมสำหรับการใช้งาน
จากนั้นให้ท่านสังเกตสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์มือถือ
ที่ปรากฏอยู่ที่มุมด้านล่างของภาพต่าง
บนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
เมื่อท่านนำโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต
ที่เปิดหน้าจอพร้อมใช้งานไปสองภาพดังกล่าว

จะพบกับแกลเลอรี่รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว

ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
สำหรับท่านที่ติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว
สามารถนำไปส่องโลโก้ไทยรัฐบนหนังสือพิมพ์ฉบับใดก็ได้
จะปรากฏภาพกราฟิกให้ท่านได้ทดลองใช้
ก่อนใช้งานกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งร้อยวัน
น้อมอาลัยในหลวงภูมิพล ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช